กิจกรรมฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
วันนี้เราเลือกมาหนึ่งร้านหนึ่งผลิตภัณฑ์ให้คุณผู้ชมได้ลองดูนะฮะ
ร้านนี้เลยใครชอบอะไรหอมจัดเลยไหม

ใช่ครับมันจะได้หอมฟุ้งไปทั้งตัวเลยทีเดียว
เป็นการสนับสนุนเกษตรกรในพื้นที่เช่นสบู่นมแพะ
ที่ใช้นมแพะสดจากฟาร์มในพื้นที่
โอ้โห แล้วก็มีสบู่ว่านหางจราเข้เราปลูกเองแบบปลอดสารเคมี
แล้วก็มีลิฟต์บาร์มจากธรรมชาติที่ปราศจากสารเคมี
แถมเขาบอกว่าสินค้าทุกชิ้นนะเฮ้ยดีต่อสัตว์เพราะว่าเขาไม่เคยทดลองกับสัตว์เลย
ค่ะราคาประหยัดด้วยนะคะเก้าสิบเก้าบาท
หรือว่าใครอยากฝากร้านก็เข้าไปอ่านกติกาทำตามขั้นตอนให้ถูกต้องนะคะ

ใช่ค่ะเดี๋ยวเราจะมาช่วยคุณผู้ชมโปรโมทรีวิวสินค้าแบบฟรี
ไม่มีค่าใช้จ่ายกับโครงการฝากร้านกับไทยรัฐสู้โควิด
แล้วเราจะก้าวข้ามผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกันสู้นะคะ